ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบข่าวในโลกโซเชียลโลกออนไลน์กันบ้าง

ที่มีการแห่โพสต์แชร์แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่

ระวังอย่าไปโดยสารรถกับใคร
โดยที่เราไม่รู้จักหรือว่ามีการฝากข้าวของถือมา
เพราะว่าคุณนั้นอาจตกเป็นเหยื่อของ
ขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยก็ได้
ติดตามชมคลิปนี้พร้อมกันครับ
ก็เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่กำลังมีการถูกแชร์กันอย่างมาก

ขณะที่ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีเจ้าที่ของสุรกากรของฝั่งไทย
จังหวัดเชียงบรายครับกำลังใช้คัตเตอร์กรีดตะกร้าพลาสติกหลากสี

โดยข้อความที่ถูกแชร์นั้นก็มีการเขียนว่า
หากมีโอกาสไปเที่ยวเมืองชายแดนหรือที่ไหนก็แล้วแต่
ถ้าหากเจอคนแก่หรือเด็กหรือใครก็แล้วแต่

อย่าใจบุญเรื่องมันอาจจะลุกลามใหญ่โตรอดยากนะครับ
จากการตรวจสอบคุณผู้ชมก็ไปพบว่า
ข้อที่จริงในคลิปนั้นคือเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม มิถุนายน

เหตุการณ์เกิดที่บริเวณด่านพรมแดนแม่สาย
ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจตราการขนเข้าของสิ่งของต่าง
ก็ไปพบรถแท็กซี่เป็นแท็กซี่แวนคันหนึ่งของฝั่งพม่าหนึ่งคัน
ขับรถมานะครับฝั่งท่าขี้เหล็กจะมาที่อำเภอแม่สายที่ฝั่งไทย
จากการไปตรวจสอบไปพบตระก้าแบบสารด้วยพลาสติกหลากสี
ซึ่งคุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเห็นลักษณะเป็นผิดสังเกต จึงใช้มีดคัตเตอร์กรีดดู จึงพบว่าข้างในนั้นทำเป็นช่องลับซุกซ่อนยาบ้าเอาไว้อย่างที่เห็นในภาพนะครับ
โดยที่ด้านบนพบว่ามีการนำสิ่งของอื่นวางทับเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
จากการไปตรวจนับเพราะว่ามียาบ้าอยู่แต่ละตะกร้าเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น เม็ดนับ
รวมของกลางทั้งหมดทั้งมวลในตะกร้าทั้งสองใบจำนวน หนึ่งแสนสี่พัน ขอไปครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เม็ดนะครับ
เรื่องต้นทั้งหมดให้การบอกว่าก่อนหน้านี้กำลังเดินทางจากภูมิลำเนานะฮะ
ข้ามมาที่ฝั่งไทยเพื่อจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพแต่ก็มีหญิงสาวพม่าคนหนึ่งชื่อว่านางหอม
ซึ่งไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่เคยคุ้นชินกันมาก่อนนะครับ
ชักชวนให้นั่งรถแท็กซี่มาฝั่งไทยด้วยกันนะฮะจึงเห็นว่าไปทางเดียวกันแล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย
จึงได้ขึ้นรถแท็กซี่คันดังกล่าวมาด้วยกันโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ
แต่เมื่อรถออกเดินทางมาถึงด่านตรวจสุรกากรแม่สาย
เจ้าหน้าที่ก็มีการเรียกตรวจแล้วก็นำสัมภาระทั้งหมดลงไปตรวจสอบรวมทั้งตะกร้าพลาสติกหลากสีด้วย
ระหว่างที่เจ้าที่กำลังนำสิ่งของทั้งหมดไปตรวจสอบ
คนที่ถูกจับให้การบอกว่านางหอมใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบ
รีบลงจากรถแล้วก็ข้ามกลับไปฝั่งพม่าทันทีนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ปากใจเชื่อเรื่องราวที่ผู้ต้องหาได้ให้การไว้กับเจ้าหน้าที่
ก็มีการควบคุมตัวทั้งหมดพร้อมของกลางส่งให้กับตำรวจในการตรวจสอบที่สถานีตำรวจภูธรแม่สาย
เพื่อสืบสวนสอบสวนขยายผลตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ส่วนนางหอมก็จะได้ประสานไปยังตำรวจฝั่งพม่านะครับ
ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวเพื่อดำเนินคดีด้วยเช่นกันครับ